คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับ
หลังจากที่ทางพักพลังประชาบรัฐเข้าไปสัมมนา
แล้วก็ไปปาร์ตี้คาวบอยกัน
ที่นครราชศรีมาเมื่อวันอาทิตย์

ที่กามองเต้รีสอร์ทแปดสิบแปดกามองเต้รีสอร์ท
แต่ถูกมองว่าพื้นที่รีสอร์ทแห่งนี้บุกรุกพื้นที่อุท
ชาติหรือเปล่า เพราะว่าเคยถูกเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบบุกจับมา สอง ครั้ง เมื่อปี ห้าห้า กับเมื่อปี หกสิบ นะครับจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ไร่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ค่ะ
อยู่ระหว่างขอคุ้มครองชั่วคราวต่อสารปกครองสูงสุด
แต่เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกัน

เขาจะบอกว่าเขาไม่รู้นะครับ

ยังไม่ถึงพื้นที่ของกรมอุทยาน

ก็เลยไปสัมมนากันที่นั่นนะครับ
เรื่องนี้ก็ร้อนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านใหม่
ก็คือคุณลูกท็อปคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
กล่าวถึงกรณีสสพลังประชาบรัฐ
ออกมาระบุว่ารีสอร์ทที่ใช้จัดสัมมนา

เพราะกรมอุทยานไม่ประกาศพื้นที่ให้ชัดเจนนะครับ
โดยนายวราวุฒิบอกว่าการบุกรุกป่า
จะต้องวิเคราะห์เป็นรายไป
เพราะแต่ละแผนที่แต่ละหน่วยงาน
ทำงานคนละมาตรฐาน
จึงเป็นช่องว่างทำให้เกิดปัญหาขึ้น
ดังนั้นจึงมีแนวทางที่จะตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาดูปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทุกกรณีนะครับ

ก็จะต้องใช้การดำเนินการอย่างไรต่อไปนั้นนะครับ
นายวราวุฒิบอกว่าไม่ทราบเหตุผลในการเลือกใช้

ขณะเดียวกันทราบว่ารีสอร์ทดังกล่าวนั้น
ก็ฟ้องร้องกรมอุทยานแห่งชาติเช่นเดียวกัน
พร้อมกับย้ำว่าจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับ
เพราะว่าถ้าทำได้ง่ายและเร็ว
ปัญหามันคงไม่มาถึงขนาดนี้
มันคงจบไปหลายปีแล้วนะครับ
โดยเฉพาะนายวิรัติรัตนเศษนะครับ

คือสสเจ้าของพื้นที่เขาตรวจสอบเขาดูแล้ว

ไม่น่าจะถึงตรงอุทยานแห่งชาติ
เพราะว่าต้องเลยเข้าไปอีกหนึ่งกิโล
แล้วก็พื้นที่ที่วังน้ำเขียวที่นครราชศรีมา
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่กำลังมีปัญหาเกือบทั้งหมด
มันก็เลยตีโยงไปถึงกระทรวงทรัพย์ไง
ว่าต้องมีการตรวจสอบให้เข้มข้นอย่างไรต่อ
ก็เลยร้อนถึงนายวราวุฒิรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์คนใหม่

อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

บอกว่าในสมัยที่ตัวผมเองเป็นอธิบดีกรมอุทยาน
ก็ได้เข้าจับกลุ่มดำเนินคดีรีสอร์ทดังกล่าว

คือ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ
เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเข้าไปแจ้งข้อหาบุกรุกป่า
ตรงรีสอร์ทแห่งนี้บอกว่าบุกรุกยี่สิบไร่
แล้วก็เข้าไปรอบสองคือ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกสิบ
ก็แจ้งข้อหาบอกว่าบุกรุกพื้นที่ป่าสามสิบไร่สองงาน
แล้วก็รวมถึงสิ่งปลูกสร้าง สิบแปด รายการ
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่พิจารณายืนยันบอกว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ในผืนป่า
และอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ

และขณะนี้คดีอยู่ในชั้นอายการ
ขณะที่เจ้าของรีสอร์ทได้ขอคุ้มครองชั่วคราวจากสารปกครอง
อันนี้คือคำเปิดเผยของนายดำรงพิเดช
ดังนั้นเมื่อสารยังไม่ได้ตัดสินก็สามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้อยู่
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคดีนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดปี
แต่ทำไมถึงยังไม่มีความคืบหน้า
และในแง่ของจริยธรรมสสพรรคพลังประชารัฐไม่ควรเลือกใช้
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีคดีอยู่
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงผลเอกประวิทย์วงสุวรรณที่เดินทาง
ไปร่วมปิดงานสัมมนาด้วยนะฮะ
คือมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่บอกว่าผลเอกประวิทย์เนี่ยนั่งฮอ
แล้วไปร่วมปิดงานสัมมนาแต่ว่าเมื่อเช้าท่านก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ
เพราะว่านักข่าวถามไงคะท่านบอกว่าโอ๊ยไม่มีนั่งรถยนต์

ท่านบอกว่านั่งจากกรุงเทพตั้งแต่ตีห้าแล้วไปกลับหกชั่วโมง
คือในวันที่ท่านไปมันมีข่าวออกมาสองแบบ ใช่
นั่งฮอไปลงโคราชแล้วถึงนั่งรถต่อไปที่รีสอร์ท กับ ค่ะ

ตียาวไปเลยสองชั่วโมงกว่าไปถึงนู่นเจ็ดโมงกว่า
นะฮะสรุปพลเอกประวิทย์บอกว่านั่งรถไปจากกรุงเทพ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปกลับหกชั่วโมง
แล้วก็เมื่อเช้าความจริงจะถือเลิกตอนแปดโมงสิบเก้านาที
มีการสการะสารตายายสารพระภูมิที่ทำเนียบ
แต่ก็งงกันทั้งธรรมเนียบเหมือนกันเพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว
พลเอกประวิทย์ให้ตัวแทนก็คือพลตำรวจเอกธรรมศักดิ์
เป็นคนนำทีมรองนายกมาไหว้สารตายายไหว้สารพระภูมิแทนนะคะ